พาคุณผู้ชมไปจับงูกันหน่อยนะคะแม้ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่มีความหมายไปจนถึงเรื่องของลอตเตอรี่อะไรต่าง
แต่เราก็อยากให้ดูเพราะเขาบอกว่างูจุดนี้มันตัวใหญ่มันน่ากลัวมันน่าตกใจค่ะ
มันยาวตั้งสี่เมตรแล้วมันซุกอยู่ใต้ตู้เก็บของแบบนี้ค่ะ

แจ้งกู้ภัยค่ะเธอบอกว่ามีงูตัวตัวใหญ่เลื้อยมาอยู่ในบ้าน
ช่วงนั้นกำลังนอนหลับพักผ่อน
แล้วก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายกับลูกสองคนนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงงูจงอางตัวใหญ่เบอร์เลยนอนขด
อยู่หลังตู้เสื้อผ้าภายในบ้านนั่นแหละตอนแรกที่ต้องทำต้องเอาตู้ออกก่อนนะ
หลังจากนั้นก็ใช้เชือกค่ะคล้องคองูออกมาได้สำเร็จ
ตัวมันยาวทั้งสี่เมตรสามเซนติเมตรเจ้าของบ้านบอกว่า
ตัวเธอเองก็ไม่เคยเห็นงูใหญ่ขนาดนี้มาก่อนตกใจกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปข้างนอกก็รอกู้ภัยมาจับอย่างเดียว
กู้ภัยก็ทำหน้าที่อย่างดีนะคะมาจับออกไปได้
แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ จากกระบี่มาที่ชลบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชาไปจับงูเหลือมทีนี้
เป็นสิบตัวเลยไม่ใช่ตัวเดียวนะคะจุดนี้เยอะเลย
สิบตัวห้อยอยู่บนต้นไม้หลังบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสองทับหกสิบสี่
หมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านบึงอำเภอศรีราชาแต่ใช้เวลาแป๊บเดียว
จุดนี้สิบห้านาทีจับงูมาลงได้หมดพบว่าเป็นลูกงูเหลือม
โดยมีสี่ตัวที่มีความยาวสี่สิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรแล้วก็จับทั้งหมดทั้งสิบตัวเนี่ยนะคะ
ใส่กระสอบปุ๋ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปขณะที่
ก็ปล่อยไม่ได้หมดนะเนาะมันตัวเล็กเล็กน้อยแล้วแถวนี้มันเป็นพื้นที่ป่า